ต่อไปเขาก็อ้างว่าเมาน้ำท่อมเหมือนกันนะฮะเมาน้ำกระท่อมเหมือนกันแต่กระท่อมอย่างเดียวหรือเปล่า
ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเก้าปีครับขับรถไปกับพี่ชายปรากฏว่าทิ้งพี่ไว้กลางทาง
แล้วก็ขับรถเก๋งหนีไปเลยครับ ไปเลย
หายไปไหนก็ไม่รู้ พี่ชายกลัวว่าจะไปประสบอุบัติเหตุนะครับขอให้ตำรวจติดตามตัวให้หน่อย ค่ะ
เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุสพเมืองตราดนะครับได้รับแจ้งเหตุจากผู้ชายคนหนึ่ง ว่าช่วยหน่อย
น้องชายคิดว่าน่าจะเมายาด้วยนะครับคือขับรถมาด้วยกันดีมาทิ้งเขาเนี่ยไว้กลางทาง
แล้วก็ขับรถหนีหายไปกลัวว่าจะไปเกิดอุบัติเหตุ ตำรวจนำกำลังออกตามหาครับกระทั่งไปพบตัวคนขับนะฮะ
กับรถที่ห้างแห่งหนึ่งก็พามันที่โรงพักมาแล้วมาแล้ว ทราบชื่อคนขับคือนายชัยนายอาทรชัยมนตรีครับ
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวพิษณุโลก ส่วนนายคอนคือนครชัยมนตรีอายุ สามสิบสี่ คนนี้พี่ชาย
พอรู้ว่าเจอน้องแล้วตามมาที่โรงพักเลย ในคอนเล่าบอกว่าในชัยเนี่ยเป็นน้องแท้ๆเลยเคยมีประวัติเสพยาเสพติดนั่น แต่เขาบอกว่าบำบัดจนหายแล้วนะ
จู่ทิ้งเขาไว้ที่สะพานข้ามแม่น้ำตราด แล้วเขาเกรงว่าน้องชายจะขับรถไปประสบอุบัติเหตุ

เพี้ยนเขาว่านะผมไม่ได้ว่านี่คืออะไรรู้ไหมฮะ
ตำรวจครับ ตำรวจให้ตรวจสารเสพติด

เขาบอกว่าจะเข้าทำไมแล้วทุกคนก็มีอวัยวะเพศเหมือนกัน
ก็เลยปัสสาวะให้ดูตรงนี้เลย

ไม่เข้าห้องน้ำเขาบอกก็มีเหมือนกันจะอายทำไม
อย่างนั้นก็เอาสารตั้งต้นซะตรงนี้เลยละกัน
นะฮะเอาดูดูคลิปอีกที

เจอสารเสพติดไหม

ทุกวันนี้ดื่มแต่น้ำท่อมนะฮะ
ระหว่างจากพิษโลกมาเนี่ย

เถียงชี้แจงมาในเฟซบุ๊ก